คุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงอุดรแล้วแล้วก็
นึกถึงอะไรหลายต่อหลายอย่างเลย
ที่หนึ่งที่หนึ่งนะคะ

แต่ว่าล่าสุดบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียว
นะจ๊ะเพราะว่าล่าสุดนะไม่ใช่เป็นแฟนคนจนแล้วนะ
เป็นแฟนเศรษฐีต้องมีถี่ดิน นี่
ไมค์พี่รมพรค่ะลุยสร้างบ้านหลังใหม่ไปเลย

คุณผู้ชมตอนนี้เห็นไหมหนุ่นลงเสาเตรียมสร้างบ้านหลังใหม่ที่บ้านเกิดที่อุดรธานีนี่แหละค่ะ

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐสอบถามผู้จัดการพี่ไมค์ไป
เล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้พี่ไมค์เขาทุ่มนะ
ทั้งเงินทั้งไอเดียเขาออกแบบเองนะจ๊ะ
ตั้งใจจะเอาไว้ให้เป็นบ้านแบบว่าคอยต้อนรับลูกทุกเวลาเลยนะ

แล้วก็เป็นบ้านที่พี่ไมค์เนี่ยอยากจะมาใช้ชีวิตบ้านปลายอยู่ที่นี่เลย

ปีที่เผชิญกับโควิดที่ผ่านมานี่นะ
พี่ไมค์เขากลับมาทำไร่ทำสวนแล้วก็พัฒนาร้านปลาร้าแลนด์ไง

อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่บ้านปลายนะ
เรียบง่ายและเบื่อแสงสีเมืองกรุง
อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเรา

รูปแบบบ้านผมก็ต้องการทำให้มันเป็นบ้านที่มันโล่ง
แล้วก็ ทำให้ทุกอย่างมีอากาศถ่ายเท

คือบ้านปลายชีวิตก็จะมาอยู่ที่นี่แล้ว

เพราะที่ผ่านมาก็อาจจะอยู่บ้านสวน
เป็นบ้านธรรมดาเล็กนะครับ
พอเรามีโอกาสได้กลับมาอยู่ที่นี่แล้ว
ก็อยากจะมีบ้านที่เป็น บ้านที่อยู่อย่างถาวร
บ้านธรรมดาธรรมดาไม่ใหญ่อะไรมาก
แต่ดูจากเสาแล้วดูพื้นที่สองงานนั้นแล้ว

ใช่เป็นแฟนเศรษฐีต้องมีที่ดิน

คุณผู้ชมเห็นไหมคะสามอันสามสีที่ตักดินนะคะ

ยังแซวพี่ไมค์อยู่เลยนะคะว่าถ้าพี่ไมค์หันมาอ้าวอุ๊ยกระต่ายตามมา
ไม่มีเออในบ้านเขาจริงค่ะ